มีแม่กระบะกระบะหาร เห็นรถใหญ่ ไม่แน่ใจมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือ เปล่าอยากจะ อืม อืม ค่ะ
เข้าไปเบียดบ้างอยากจะเข้าไปปาดหน้าบ้าง อย่าหาทำเลยฮะ อืมอืม
สิบล้อใจถึงปากเลย รถกระบะ

เนี่ยคุณผู้ชมฮะ รถเจ้าของกล้องนี่ก็ดูห่างอย่างห่วงนะ
เพราะเห็นไหมทั้งกระบะทั้งรถพ่วงอะ
เหมือนจะปาดกันไปปาดกันมาเร่งเครื่องแซงกันไปแซงกันมา
ไอ้กระบะก็ไม่กลัวนะ รถใหญ่เหรอใหญ่แล้วไงวะ เออ
เออค่าใจใหญ่เว้ยนี่เล็งขึ้นมาเล็งขึ้นมา

เป็นอย่างนี้ไปตลอดเส้นทางเลยคุณผู้ชมฮะ
จังหวะเหมือนไปหยุดขวางหน้าสิบล้อซะอย่างนั้น
โอ้โหแล้วคนในรถที่มีกล้องเนี่ยนะถ่ายไว้ได้หมดเลย
ถ่ายไปพากไปถ่ายไปพากไป
พูดด้วยความตกใจเฮ้ยกระบะมันใจถึงเว้ย
มันกล้าเบียดสิบล้อเว้ย แต่สิบ ล้อก็สะบัดพ่วงใส่ โอ้โ ห นี่ไงนี่ไงเนี่ยดูดิฟึบโอ้โหนิด เดียว นิดเดียวเกือบโดน โอ้ทำไมเจ้าชี โอ้ย นี่ เกือบแล้วกระบะเกือบแล้วนะ
ก็ไม่กล้าแซงกันสิกลัวว่าเดี๋ยวสิบล้อกับกระบาดมันหลุดโค้งขึ้นมาทำไงอะ

มีสติมีน้ำใจกันไม่ได้หรือเปล่า

เจ้าหน้าที่ก็ควรจะไปไล่กล้องมาตรวจสอบซะหน่อย

บางคนก็บอกต้องยึดรถทั้งสองคันเลยครับแบบนี้

เจอรถพ่วงใจเย็นขนาดนี้

อีกคันอีกคันจะมาวัดความเร็วด้วย
เราช่าง มันปล่อยมันไปอา ค่ะ